รถใหญ่เนี่ยเขามองไกลดีเขามองใกล้ไม่ดี

จิตพี่จะแข็งแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปดูฮะ

คือเขาน่าจะเห็นการตีวงของรถคันนี้แล้วนะว่ามัน
จังหวะนี้แล้ว คือพี่เขาคิดว่า

โอ้โหตายพี่เอ้ย
รักษาชีวิตไว้ดีกว่าพี่
โอ้โหผมดูคลิปนี้แล้วผมหงุดหงิดผมบอกตรง นะ

อันนี้พุ่งตรงไม่ได้แช่ง โอ้โหพี่ครับ นี่แหละคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ชาวโซเชียลมีเดียเขาเอามาลงแล้วบอกเป็นเสียง
ว่าอย่าหาทำแบบนี้มันเป็นจุดอับสายตา อย่าเข้าไปใกล้
โอ้โหเนี่ยครับจักรยานยนต์คันนี้ไปชิดสักขนาดนั้น
แล้วเกิดอุบัติเหตุก็ยังไม่ยอมทิ้งรถนะ
เดี๋ยวไม่คุ้มกันครับพี่ไม่คุ้มกันเลยนะครับ
ออกมารถก็ไม่พังตัวก็ไม่เจ็บ
แต่นี่เสี่ยงมากครับเสี่ยงชีวิตมาก